โรงเรียนของหนู เย้

น้องนักเรียนและคุณครูนะครับ
จากโรงเรียนบ้านบ่อหินจังหวัดอุบลราชธานี
จะสามารถรับชุดโต๊ะกินข้าว
ถาดหลุมหม้อหุงข้าวกลับไปได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับถาดหลุมสแตนเลสและหม้อหุงข้าวมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท
ตอบถูกสองข้อรับถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าวและชุดโต๊ะกินข้าวมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ตอบถูกสามข้อรับถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าวและชุดโต๊ะทานข้าวมูลค่า หกหมื่นสองพัน บาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าวและชุดโต๊ะทานข้าวมูลค่า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ดูว่าเราจะทำได้สักกี่ข้อในวันนี้

ครูดีครูมั่นใจแค่ไหนครับ

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็มาลุ้นกันเลยครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่อง

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
หอไตรหนองคุลุเป็นหอไตรของวัดใด

ครูการเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
วัดศรีโพชัยซึ่งเป็นคำตอบที่

เป็นหอไตรของวัดศรีโพชัยสร้างขึ้นในปีพศสอง
เอกลักษณ์ของหอไตรหนองคุลุคือ
สะท้อนแนวคิดในการสร้างสถานที่เก็บคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา
ผ่านงานสถาปัตยกรรมศิลปกรรมพื้นถิ่นอีสานแบบเรียบง่ายครับครู
โรงเรียนและคุณครูนะครับได้รับถาดหลุมสแตนเลสและหม้อหุงข้าวมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน
หกร้อยบาท พอไหม

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ใครไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง
และน้องอ้นเลือกตอบ

แม่
ถูก
ถูก
ถูก
ถูก
ถูก

ถูกครับ

ได้ถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าว
และชุดโต๊ะทานอาหารมูลค่า
สามหมื่นห้าพันบาท
หวังว่าจะได้ทั้งสี่ข้อในวันนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับ
จากเรื่องโรงเรียนบ้านบ่อหินครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ
เรียงลำดับถังขยะของโรงเรียน
ให้ถูกต้องตามตำแหน่งที่ให้ไว้ในรูปภาพ
น้องเนยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

เอาใจช่วยว่าน้องครีมและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
เด็กๆทำเวลาไปทั้งหมดเลยก็คือ สองนาทีสิบเก้าวินาที
และต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณครูและนักเรียนนะครับ
โรงเรียนบ้านบ่อหินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ที่ได้รับรางวัลสูงสุดเพราะสามารถพิธีโจทย์ทั้งหมดได้สี่ข้อ
แต่สนับสนุนถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าวและชุดโต๊ะทานข้าวให้กับคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนบ้านบ่อหินจังหวัดอุบลราชธานี
มูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชม
แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทเอาไปเลย
พอ รู้สึกยังไงอยากจะกล่าวอะไรเล็กน้อยไหมครับเชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางรายการเกมต่อชีวิต
แล้วเราก็ สัญญานะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ท่านให้มาให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะคะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าเด็กๆเราจะมีความสุขในการรับประทานอาหารกลางวันมากขึ้นนะคะ

ยินดีครับ ให้เด็กๆช่วยกันถือก็ได้เนี่ยถือไว้งี้
ถือไปงี้ถือไปงี้ลูก ให้เด็กถือลูก
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมรู้สึกดีใจมากเลยนะฮะที่เด็กแล้วก็ทุกคนนะครับ
จะได้มีที่นั่งทานข้าวกันไม่ต้องไปนั่งมุมนู้นไม่ต้องไปนั่งมุมนี้
แล้วก็ได้ใช้ถาดหลุมดีนะครับทั้งที่ของขาวและของหวานจะได้ไม่ไหลมาปะปนกัน
เด็กก็ไม่ต้องรอหม้อหุงข้าวอีกแล้ว
เด็กขอบคุณผู้มีอุปการะคุณพร้อมกันดีกว่าเนอะ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณคุณครูและนักเรียนทุกท่านด้วยนะครับ

และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ได้แก่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน

บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับสามารถติดตามความน่ารัก
ความสมัครสมานสามัคคีของครูและนักเรียน
โรงเรียนต่างได้ในเกมต่อชีวิต
เปญพิเศษโรงเรียนของหนูได้ตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับ
และครั้งหน้าจะเป็นโรงเรียนอะไร

จะมาจากจังหวัดไหนเขาต้องการอะไร

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วย
ขอบคุณมากครับ

แล้วนำมาใส่ถังให้ได้แปดลูก
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ย
ถูก

โรงเรียนของหนู